มีสาวประเภทสองชาวไทยคนหนึ่งนะครับ
ถูกเพื่อนหลอกว่าจะพาไปทำงานที่เกาหลีใต้
แต่ว่าถูกหลอกไปค้าประเวณีนะครับ
ที่เธอจะตัดสินใจติดต่อกับญาติที่เมืองไทย
แล้วก็หาทางช่วยเหลือจนหนีรอดออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ก็เลยจะฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์
นี่คือข้อความแชทที่ลูกชายซึ่งเป็นสาวประเภทสอง
ของนางสาวพรทิพาสุพัฒนกุลอายุ สี่สิบหก ปี
เจ้าของรายการทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมแห่งหนึ่ง
ส่งมาขอความช่วยเหลือหลังเดินทางไปเที่ยวกับเพื่อน

และถูกกักขังไว้ในห้องอาคารคล้ายคอนโด
พร้อมกับบังคับให้ถ่ายภาพโป๊และขายบริการทางเพศ
โดยล่าสุดผู้เสียหายถูกช่วยเหลือให้เดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้ววันนี้
นางสาวพรทิพายินดีเปิดใจเล่าเหตุการณ์ให้กับทีมข่าวฟังว่า

ไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใต้กับเพื่อน
เนื่องจากต้องการช่วยให้ไปดูคาบาเร่โชว์ที่นั่น
เพราะมีความชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้ว
โดยเพื่อนจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด
โดยเธอพยายามห้ามและปฏิเสธไม่ให้ลูกไป
จนกระทั่งมาทราบอีกครั้งคือลูกกำลังไปที่สนามบินแล้ว
ต่อมาลูกของเธอได้ส่งข้อความมาบอกว่า

ให้พากลับมาประเทศไทยโดยด่วน
จากสงสัยว่าจะถูกหลอกให้ไปขายบริการทางเพศ

คือเมื่อไปถึงห้องพักที่จองไว้
กลับมีชายหญิงคู่หนึ่งเดินออกมาจากห้องดังกล่าว

พอสอบถามว่าเมื่อไหร่จะพาไปดูการแสดงคาบาเร่โชว์
ก็ได้รับคำตอบว่าสถานที่แห่งนี้
ไม่ได้เป็นที่พักให้ผู้เข้าชมคาบาเร่
แต่เป็นสถานที่ขายบริการ

พี่กลัวเขาจะกระโดดตึกนะความรู้สึกของเราว่า
คือคือเขารับไม่ได้กับสภาพที่
คือแก้ผ้าเนี่ยตอนหลังเนี่ยพี่บอก
ถ้าหนูจะเอาชีวิตไว้เนี่ยหนูต้องทำก่อน
ต้องทำต้องตีเนียนก่อน
แม้ว่าจะรู้สึกโมโหที่ลูกไม่เชื่อฟัง
แต่ด้วยหัวอกของความเป็นแม่ที่ห่วงลูกอันเป็นที่รัก
จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความที่สพปากเกร็ด
และประสานกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือปคม.

ขณะเดียวกันความโชคดีก็ยังมีอยู่
เมื่อลูกชายคนโตมีเพื่อนอยู่ประเทศเกาหลีใต้
จึงสามารถให้ความช่วยเหลือเพื่อให้หนีออกมาจากที่กักขัง
ซึ่งเธอบอกว่ายอมรับในบุคลิกภาพพิเศษของลูกชายมาโดยตลอด
และให้สิทธิ์เลือกว่าจะเป็นเพศใด
แต่กลับโดนคนอื่นหลอกให้บริการทางเพศกับชายเกาหลี
ที่มีรสนิยมทางเพศแบบนี้ซึ่งเธอรับไม่ได้
ส่วนสภาพจิตใจของลูกขณะนี้ยังไม่ดีขึ้น
ยังคงร้องไห้และรู้สึกหวาดกลัวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดเวลา
แต่มาเจอลูกตัวเองที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ
คือเราเนี่ยเป็นคนที่พูดอยู่ตลอดกับเรื่องราวที่อย่าไปเชื่อนะ
ของฟรีไม่มีในโลกและ
มีอะไรที่คุณจะได้มาฟรีง่ายๆ ลูกก็ได้ยินแม่พูดอยู่ทุกวันแต่ลูกพี่ก็ตกเป็นเหยื่อ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์เปิดเผยว่า
ขณะนี้ต้องรอให้สภาพจิตใจของผู้เสียหายดีขึ้น
และมีความพร้อมที่จะให้ปากคำ
รวมถึงรายละเอียดต่างกับพนักงานสอบสวน
โดยจะมีการคัดแยกเยียวยาเหยื่อ
ก่อนที่จะสืบค้นหาต้นต่อนกต่อและกระบวนการนี้
เพื่อนำมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป